อย่างที่เราทราบกันดีนะเดินทางมาถึงตอนจบ
และใครที่ดูกันมาตั้งแต่ต้นทีมข่าวของเราบอกเลยว่า
ไปตั้งแต่เปิดกลองไล่มายังปิดกอง

ว่าแต่จะมีใครใจดีแอบสปอยตอนจบเรื่องนี้ไว้บ้าง

ใช่เพราะว่าเพราะว่าตัวดี้เองดี้ก็ยังไม่ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าทางภาพเนี่ยพอมันออกมาแล้วมันเป็นยังไง
ก็ทุ่มสุดตัวค่ะดูองค์รวมดีกว่าค่ะ
เรียกว่าองค์รวมแบบว่าสนุกมากๆแล้วก็แบบ
พอเราทำงานเรารู้สึกว่าแบบเหนื่อยใช่ไหมคะ

ปลื้มปริ่ม ปากแข็งทุกคนทั้งนางเอกทั้งพระเอกคุณผู้ชมขาไม่ยอมหลุดอะไรเลย
เอาจริงเราก็รอลุ้นไปพร้อมกันนะ
เพราะอะไรรู้ป่ะเราก็รู้ในส่วนของเรา
เราก็ไม่ได้ไปรู้ part ทั้งหมดของละครผู้กำกับก็อุบอิบเอาไว้ก่อนเหมือนกันคุณผู้ชม

บรรยากาศการถ่ายทำในวันที่ปิดกล้องละครนะ
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีจะเห็นว่านักแสดงเนี่ย
ไม่ค่อยมีจังหวะได้ชิวเลยจริง
คือแบบเบรกปุ๊บถ่ายต่อเบรกปุ๊บถ่ายต่อ

เพื่อที่จะให้ถ่ายทำได้มากที่สุด

ขอยกนิ้วให้กับทีมงานคุณภาพ

จะเป็นชื่ออะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
การทำงานอย่างนี้มันทำให้เราก็มีพลังด้วย

เราเล่นกันมาสามเดือนมันจบเร็วไปหน่อย
เรากำลังเรียกว่าทุกอย่างกำลังจูนกัน
เข้าที่ถ้ามีตอนต่อจะสนุกมากกว่านี้เลย นี่ มีไหมมีไหมภาคสอง

คือรีบถ่ายรีบทำ

ดูต่อกันไปให้จบหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดู
ไปดูย้อนหลังได้นะคะในยูทูปมี
คุณบอมชอบบอกว่าไม่อยากให้จบเลยครับ
กำลังสนุกเลยมีภาคสองต่อไหมอะ

เอาล่ะไปรอลุ้นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะ